คุณผู้ชมครับเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
มีเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์บริเวณตลาดเจ้าพรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้ที่อยู่ในอาคารพาณิชย์หลังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้สี่คนรอดชีวิตทั้งหมดนะครับ
แต่ว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเป็นคนที่เข้าไปช่วยคนที่ถูกเหตุเพลิงไหม้อยู่ในบ้านนะครับ
บุคคลคนนี้ชื่อว่านายกมลโรธจัญญพรหรือว่าอาหุยวัยหกสิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหุยที่อยู่อาคารติดกันนะครับ
เมื่ออาหุยเสียชีวิตจากการเสียสละไปช่วยเพื่อนบ้านที่ถูกไฟไหม้
ทำให้ทางจังหวัดเตรียมยกย่องเชิดชูให้เป็นคนดีศรีอยุธยาติดตามจากรายงานครับ
ทำให้ทางจังหวัดเตรียมยกย่องเชื้อชูให้เป็นคนดีศรีอิทยาติดตามจากรายงานครับ
แถวนั้นน่ะเขาเสียงดังจริงแต่เขาใจดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ห้องนั้นน่ะ เสียงมันระเบิดตุ้มก็ไม่รู้นะเสียงระเบิดอะไรก็ไม่รู้เขาบอกเสียงตุ้มหนึ่งสงสัยคงจะอะไรอะกระเด็นใส่เฮีย แล้วเฮียออกไม่ได้
ภาพวินาทีชีวิตของนายกมล โรจน์จัญญาพรหรืออาหุย สามีคู่ชีวิตวัย หกสิบห้า ปี
คงติดอยู่ในใจของนางอมรรัตน์โรจจัญญาพรอยู่ตลอดเวลา
หลังสามีได้เสียชีวิตลงจากการที่เขาตัดสินใจคว้าถังดับเพลิงออกจากบ้านของตัวเอง
ก่อนจะฝากกองเพลิงวิ่งเข้าไปช่วยสี่ชีวิตเพื่อนบ้าน
ที่ติดอยู่ในอาคารพาณิชย์สามชั้นด้วยถังดับเพลิงเพียงถังเดียว
นางอมรรัฐยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้ที่สามีต้องมาด่วนจากไป
โดยไม่ทันร่ำลาทิ้งไว้เพียงกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ที่เขาทั้งคู่ร่วมสร้างด้วยกันมานานร่วม ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งตั้งแต่สามีเสียชีวิตไปทำให้เธอกินไม่ได้นอนไม่หลับ
และยังไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร
เพลิงยังไม่มา กังวลค่ะก็เอกใจ ก็พอดับเพลิงมาฉีดฉีดฉีดไฟมันก็ยังไม่ดับดิควันมันก็ขโมงไฟแดงไปหมด
มันติดกับที่บ้านไงเดี๋ยวกลัวลามมาอย่างนี้เขาก็รีบไปช่วยก่อน
ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ซ่อมยงยาให้กิน

ไปก็ไม่มาอะไรทิ้ง
ทิ้งพี่ไว้คนเดียวอยู่กับบ้าน

ที่ครอบครัวบ้านของผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้กังวลว่า
ญาติของอาหุยจะมองว่าเป็นต้นเหตุ
ที่ทำให้อาหุยต้องจบชีวิตลงนั้น
นางอมรรัฐบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความ
เพราะทางครอบครัวคิดว่าอาหุยทำบุญมาแค่นี้

ที่อาหุยเป็นคนสร้างชื่อเสียงเอาไว้

เพราะทางญาติต้องรอจัดงานชาปนกิจศพอาหุย
ในวันที่ สิบหก กันยายนให้เสร็จสิ้นก่อน
และยังไม่มีกำหนดว่าจะเดินหน้ากิจการต่อหรือไม่

นายหาริสรุ่งรัตนะหนึ่งในผู้รอดชีวิต

เคยมีปากเสียงกับอาหุยในเรื่องที่เข้าใจผิดกัน
แต่การที่อาหุยยอมเสียสละชีวิต
เข้าไปช่วยเขาและคนในครอบครัว
จะทำให้เขาไม่มีวันลืม ก็รู้สึกตกใจมากครับ ไม่ว่าไม่คิดว่าจะเป็น อาหุยขึ้นมาขึ้นมาช่วยอะไรเงี้ย จากที่เคยมอง
เขาไม่ดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มา เห็นความดีของเขาในวันที่เขาแบบทำความดีแล้วแล้วเขาก็ไม่ตัวเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ยอมรับแบบว่า เขาอาจจะแบบ ปากพูดดีไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาลึกแล้วเขาก็เป็นคนดีครับ
สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้
อาคารพาณิชย์สามชั้นในซอยชุมชนบัวหวาน

หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด คาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
บริเวณปลั๊กตู้เย็นทำให้เกิดประกายไฟจนมีเพลิงลุกไหม้เป็นเหตุให้เกิดแรงระเบิด
โดยระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องนอนบริเวณชั้นสองของอาคาร
พบศพอยู่ในสภาพประตูตู้เย็นทับร่างของผู้เสียชีวิตตำรวจจึงคาดว่าผู้เสียชีวิตอาจถูกแรงระเบิดที่มาจากตู้เย็น
เป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิตไม่สามารถหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้
เบื้องต้นทางบ้านของผู้เสียชีวิตและบ้านของผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐแล้ว
ส่วนมูลค่าความเสียหายรวมประมาณ สามแสน บาท ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ รวีการแก้ววิจิตรข่าว